หรือบางทีเราพูดชื่อแบบเออพี่สวัสดีค่ะ
เขาก็ไม่ไม่ไม่รับไหว้แล้วก็หรือไม่เห็น
ดาราที่ไม่รับไหว้นี่คือใครอะ
เป็นดารารุ่นใหญ่เหรอหรือพระนาง
คือจริงๆเนี่ยแจ็คกี้รู้จักพี่เกรทมานานแล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆชอบพี่เกรทมานานมากแล้วด้วย
แล้วถ้าปลายทางแล้วถ้าเขามีแฟนคุณจะ

แจ๊กกี้อยากมีลูกอยากมี สามี ครับ
อยากในช่วงคือจะจริงๆแจ็คกี้ตั้งใจจะแต่งงานตอน ยี่สิบ

แต่นี่คือ ยี่สิบแปดเราจะยี่สิบเก้า แล้วอะค่ะ

ตอนเป็นดาราตอนนั้นน่ะไม่
อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าทุกวันนี้นะคะ

เหมือนเหมือนตอนนั้นมันเป็นช่วงแรกค่ะ

การที่แจ็คกี้มาอยู่กรุงเทพอะพี่เด

แล้วสมัยก่อนค่าตั๋วเครื่องบิน
ไปกับเชียงใหม่กรุงเทพแพงมากนะ

แต่แม่เขาอะก็อยากให้เราเนี่ย

มันเหมือนมันเดินไปด้วยกันแล้วอะแม่จะแบบฉุดกลับก็ ทำไม่ได้ อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องให้ลูกทำต่อไปก็ลำบากไปด้วยกันสองคนแม่ลูก

ลำบากถึงขั้นว่า ไอ้เรื่องข้าวต้มเนี่ย คือ เรามีข้าว
เรามีเงินอยู่ในบัญชีน่าจะแบบหลักพันอะพันสองพันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเงินตรงนั้นเราอยากจะเก็บไว้ใช้อย่างอื่น
เราก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อของ ไม่ซื้อของเข้าบ้าน
นั้นก็จะมีพวกผักกาดเราก็จะดูในตู้เย็นมีพวกผักกาดดอง
มีปลากระป๋องมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็โอเคถ้าเรา ต้มถ้าเราหุงข้าวปกติเนี่ย มันก็จะกินได้แบบแป๊บเดียวก็หมดแหละ อืมอืม ครับ
เราก็ใช้วิธีการต้มข้าวเป็นข้าวต้มแทน จะได้กินได้หลายมื้อ
นอกจากกินข้าวต้มแล้วมีเหตุการณ์อะไรลำบากที่มันติดอยู่ในใจเราอีกไหมในช่วงนั้นนะคะ

คือแจ็คกี้ต้องเรียนกรุงเทพ คือแจ็คกี้ต้องเรียนกรุงเทพ อ่าอ่า
ซึ่ง พอเรียนกรุงเทพ เราด้วยความที่เราไม่เคยมาอยู่ที่นี่เนาะ
เราก็จะได้ยินว่า โอ้จะเรียนยังไง ถ่ายละครเนี่ยโรงเรียนที่ไหนเขาจะยอมอืมอืมอืม
เขาไม่มานั่งยอมให้เด็กนักเรียนไปถ่ายละครหรอก
แม่กับแจ็คกี้สองคนก็มานั่งคุยกันว่าเอาแล้วเราจะเรียนยังไงล่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าแม่ตัวแม่เองเขารู้สึกถ้างั้นต้องยอมแล้วแหละ
อยากทำไหมล่ะก้าวมาขนาดนี้แล้วอะ ถ้าอยากทำก็ต้องหยุดต้องหยุดเรียน
แล้วก็ลุยงานเต็มที่ ก็อยู่อย่างนั้นมาสามเดือน ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเขาก็ไปโรงเรียนไปอะไรกัน พี่เล โรงเรียนด้วยความที่ห้องหอพักที่แจ็คกี้อยู่อะ มันอยู่ตรงโรง อืม
มันอยู่ตรงโรงเรียนมีโรงเรียนอยู่แถวนั้นพอดีอะ
แล้วแบบเช้ามาเราเห็นเขาแบบร้องเพลง เคารพธงชาติ แปดโมง เออ โอ้โห
เราเห็นเขาแบบว่าใส่ชุดนักเรียนแบบซื้อหมูปิ้งกินหน้าโรงเรียนเงี้ย
ร้องไห้ ยายแจ็คร้องไห้ โอ้โห คิดถึง
รู้สึกว่าอะไรก็ได้ขอให้ได้ไปโรงเรียน
ก็เลยแบบร้องไห้แล้วคิดว่าแม่คงเห็นแต่ทั้งที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเห็น
เราก็เลยคุยกับเขาตรงว่าอยากไปโรงเรียน
คือแจ็คกี้อยากไปโรงเรียนแจ็คกี้อยากเรียนหนังสือแจ็คกี้อยากเรียนจบม หก
ไม่อยากแบบไปเรียนนอกระบบ คือแจ็คกี้อยากไปโรงเรียนเก่าด้วยซ้ำ
ไม่อยากจะต้องมานั่งเรียนที่กรุงเทพหรืออะไร
เขาก็ไปนั่งหาจนจนแม่เขาก็ให้คำขาดมาว่า
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เราจะกลับไปที่โรงเรียนเก่าที่เชียงใหม่ ครับ
ไปคุยกับเขาเลยว่าเราจะไปเรียนกับเขาได้แค่วันจันทร์อังคารพุธและพฤหัสตอนเช้า
เราเรียนได้แค่นี้ ถ้าโรงเรียนเขายอมให้หนูเรียน ค่ะ
เราก็จะเรียนแล้วเราจะสู้เหนื่อยแค่ไหนก็จะสู้
เราจะไม่เราจะต้องกินข้าวต้มแบบนี้ไปอีกสามปีเราก็จะต้องทำ
แต่ขอให้หนูได้เรียน ตอน นั้นคือแบบร้องไห้มากอืม
เพราะว่า ข้าวก็อยากกินแต่โรงเรียนก็อยากไป
ก็รู้สึกว่าสุดท้ายหนูตัดสินใจว่า เรียนเถอะ หนูอยากเรียนอะ โอ้หนูเลือกเรียนอะ
หนูก็เลยไปคุยกับที่โรงเรียน บาปูดโรงเรียนให้เรียนพี่เล
มันคืออุปสรรคที่ผลักดันเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แจ๊กกี้มองว่ามันเป็นอุปสรรคนะ แต่ว่าแจ๊กกี้ก็ไม่ได้มองว่า
มันจะต้องท้อแท้หรืออะไรอะมันก็เป็นชีวิตทุกคนมันก็คงจะต้องเจอแบบนี้แหละ
พี่เล เป็นเรื่องปกติ อย่างทุก วันนี้แจ็คกี้ก็รู้สึกว่าถ้าถามว่า ค่ะ อ่า
โอ้ยวันนี้ดังแล้วทำยังไงแจ็คกี้ก็แอบรู้สึกคัดค้านในใจว่า
แจ็คกี้ไม่ได้ดังแล้วนะ แจ็คกี้แค่มีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิม
แค่นั้นเอง คือมันมากขึ้นกว่าเดิม มันไม่ใช่ว่า โอ้โห ดังมาขนาดมันไม่ได้ขนาดนั้น อืม ค่ะ
แล้ว ถามว่าดังแล้วสบายไหม คิดเหมือนกันหนูก็คิดว่าโอ้โหมีงานก็มาเยอะเลยสบายไหม
ชีวิตฉันจะต้องสบายมากกว่าเดิม
พี่ผ่านมาได้ประมาณหกเดือนจากการที่แบบว่าเริ่มมีชื่อเสียงจากยายบองค่ะ
ดิฉันกับคุณผู้จัดการคือปาดเหงื่อกันอยู่อย่างนี้
พอโควิดมันเริ่ม เริ่มซา พอโควิดมันเริ่มซาจริงๆชีวิตจริงมันกลับมาทักแล้วค่ะพี่เล อ๋อ เออ
งานทั้งหมดที่เราเคยทำมันกลับมาเปิดปกติ
งานใหม่ที่รอเราอยู่มันถาโถมเข้ามา
แล้วเราก็ไม่อยากให้คนอะรู้สึกว่าทำงานกับเราแล้วลำบากจังเลย
ยายนี่คิวไม่ได้เลยโอ้โหงานแบบให้ไป ไม่มีคุณภาพ
เราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เรารับสิบงานเราอยากให้มันได้คุณภาพทั้งสิบงาน ค่ะ
แต่พองานมันเยอะมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้พี่เล
แล้วมัน มันบั่นทอน วิญญาณในการทำงานของเราอะ

เราได้เห็นอะไรมากมายในวงการนี้ใช่
นี่ คุณสมบัติของการอยู่มานานนะคะ ใช่

โอ้ยโดน เยอะ โดนเยอะพี่เลโดนเยอะเลยคือ สิบสามปีอะเนาะ เยอะเห รอ
มันก็คงจะมันมันจะบอกว่าวงการมันก็เหมือนเป็นเป็นสังคมสังคมหนึ่ง
มันก็ต้องมีทั้งคนดีมีทั้งคนที่ไม่ดี อืม
อย่างที่เคยเล่าไปก็ ไหว้แล้วก็ไม่รับไหว้ ค่ะ

กลัวมากกับการที่คนจะมาบอกว่าเยคนนี้ไม่ไหว้ไม่มีมาส

ตอกบัตรไว้ก่อนเลยจะยาวๆใหญ่ๆไว้ก่อนเลย
ซึ่งบางทีเราก็จะเห็นว่าอุ๊ยเขาแบบเขาไม่ไหว้
ไม่ไม่รับไหว้หรือบางทีเราพูดชื่อแบบเออพี่สวัสดีค่ะ
เขาก็ไม่ไม่ไม่รับไหว้

แต่เราจำนะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเออฉันก็เป็นคนจำเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ย

อ่าอ่า เขาเรียกฉลอมหรือเปล่าจักสานนะคะ
ไปกองรู้สึกว่าสะดวกสบาย วางพื้น ได้อะไรได้ ง่ายๆอะเออ
เขาเอากระเป๋าแจ็คกี้ไปซ่อนเว้ย
ตอนแรกเนี่ยกระเป๋าแจ๊กกี้ก็วางบนเก้าอี้

กลับมาอ้าวกระเป๋าฉันไม่อยู่ที่เดิม

เราก็เห็นว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมของนักแสดงท่านหนึ่ง

หยิบไปวางบนเก้าอี้ก็ได้

ก็วางเหมือนกับก็เอามา

พี่หนูไปเจออยู่กลางดงป่า

ไม่รู้

มันไม่ได้เป็นเทรนด์พี่ แต่มัน
แค่เป็นร้านค้าที่ขายอยู่ข้างๆร้านค้าแม่หนู
หนูก็เห็นว่ามันใหญ่ดีก็แล้วเอามาใช้แค่นั้นเอง

ดาราที่ไม่รับไหว้นี่คือใครอะ

แล้ววันนี้เรายังเห็นอยู่ไหมไอ้ที่ไม่รับไหว้เนี่ย

ก็ยังอืมก็ยังเจออยู่
ตัวย่อหน่อย ตัวย่อหน่อยหลาย คนหลายหลายคน
จริงเหรอตัวย่อเอาสักหลายคนสักสองสามคนเนี่ยอะตัวย่อหน่อย
จริงเหรอ อ่าจริงๆอยากรู้ว่า
ดูดเสียงได้ปะล่ะ หรอได้ดูเสียงอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าวันหนึ่งเขาก็กลับเขียนมาหาเรา

คุณนี่เป็นแม่พระนะ ไม่ได้เป็นแม่พระหรอกแต่แค่รู้สึกว่า
กรรมต้องไม่จองเวรต้องไม่แล้วก็ไม่หนูก็เลยไม่อยากพูดชื่อไง
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากไปจองเวรกับเขาหนูไม่อยากจะแบบ
ไปโกรธเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็อยากให้คนรู้ว่า
วงการมันไม่ได้สวยงามเธอจ๋า แต่แค่ว่าก็ต้องอยู่ให้ได้ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันโอ้โหนอนแบบโรยกลีบกุหลาบมาถึง สิบสาม ปีแบบอยู่สบายๆ
ไม่ใช่เราก็มีดูถูกมีโดนอะไรมาเยอะ หนูเนี่ยถึงขั้นนี่นะอืมอืมอืม
ขับรถญี่ปุ่น หนูขับรถญี่ปุ่น แปลก คนชอบตัดสินคนจากของภายนอก พี่เลครับ จริง
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะแบบว่า คือนี่เป็นคนไม่ติดอะไรเลยนะ
เป็นคนไม่ติดอะไรเลยอยู่ได้รถอะไรก็อยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ติด
แต่คนรอบตัวบังคับให้เราต้องเป็นคนแบบนี้
เป็นคนที่ทำให้รู้สึกว่าฉันซื้อแล้วเธอจะจบใช่ไหม
ฉันซื้อแล้วเธอจะมองฉันอีกแบบใช่ไหม
หนูเคยไปทำงานแล้วเขาไม่ให้หนูเข้าไปจอดรถในลานจอดรถนักแสดง

ฉันก็อยากจะถามว่า ทำไมเหรอการขับรถญี่ปุ่นมันเป็นอะไรนักหนาเหรอ
แล้วหนูมีปัญหากับการขับรถจอดรถบ่อยมากพี่เลครับ
บ่อยจริงๆ คือแบบ มันทำไมต้องบ่อยขนาดนี้
สมมุติถ้าวันนี้อยากจะพูดอะไรกับสังคมที่นับถือกันเฉพาะของภายนอกนะคะ
เรื่องภายในอาจจะเป็นเรื่องรองเรื่องสามเรื่องสี่นะครับ

แจ็คกี้รู้สึกว่ามันเหนือการควบคุมของแจ็คกี้มากเกินไป ค่ะ

ก็ทำอย่างที่พวกคุณอยากจะเห็น อย่างเต็มที่

ให้แจ๊กกี้พูดสิบรายการเลยว่า
ผ้าขี้ริ้วห่อทองมีอยู่จริง

สังคมมันเป็นแบบนี้อะ แต่ว่าถามว่า แจ็คกี้จะต้องซื้อทุกอย่างตามเทรนด์ อืม
ทำทุกอย่างตามที่เขา แจ็คกี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะแจ็คกี้รู้สึกว่า
เหนื่อยครับมันไม่ใช่เรื่องที่เราอิน มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปนั่งเสียเงินกับขนาดนั้น อื
มีใบสองใบให้รู้ว่ามีให้รู้ว่าไปต่อ ให้รู้ว่าเรายังอยู่ในเกม แค่นั้นพอ ค่ะ อืม
คุณชอบเกวลินมาก เป็นผู้ชายในอุดมคติไม่ใช่แค่ในฝันนะ ใช่
อุดมคติ อุดมคติก็คือทุกอิริยาบถทุกวิธีคิดทุกอากัปกิริยาของเขาอยู่ในใจถูกจริตเรามาก

เคยวางแผนจะรวบหัวรวบหางไหม

เหรอไม่เคยคิดที่จะปลุกปล้ำเลยเหรอ

คุณเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่แอลผู้ชายได้แบบถึงเนื้อถึงตัวแบบถึงใจคนมากนะ นี่น้ำลายกระเด็นนิดหน่อย

แบบอ้ออะไรอย่างนี้ไหม แบบมีอารมณ์ไหมแบบมีอารมณ์ไหมอารมณ์ อยากชอบ ไม่ถึง

เลยอะเรา คือ เราอยากได้ผู้ชายแบบนี้มาเป็นสามีในอนาคตอะ

เขาเดินมาอยู่กอง
น้องกินข้าวหรือยังแบบ เออยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกำลังจะกิน

มันมีตำอะไร ยำขนมจีนนะคะพี่
ยำขนมจีนที่แบบว่าเขาจะต้องมีเครื่องอยู่ เยอะๆใช่ไหมคะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่

เขาถามว่าไม่หิวหรือถามอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอะ
แล้วเออตอบตอบว่าหิวแล้วแบบเออกำลังทำจอบตอบงานหรืออะไรสักอย่างอยู่

โอ้โหคลุกให้เราน่ารักมาก
น่ารักนะ

คือนางอะ นางก็คลุกอีอียำขนมจีนนั้นน่ะ
คลุกคลุกคลุกแล้วก็แบบชิมว่าแบบรสชาติมันได้หรือยัง

ได้สามีแบบนี้

ตอนนั้นเราก็เล่นตลกพี่เล

บอกหุยคุกให้ด้วยอะคุกให้ด้วย

คือแบบโอ๊ยทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย

คือพี่เขาเป็นคนดีมากๆเลยอะ เหรอ

ไม่แอบไม่แอบ ไม่แอบ

นี่เธอเธอเป็นคนที่จีบผู้ชาย
คนแรกๆของวงการนะเป็นนางเอก

แต่จีบผู้ชายแบบจงครึ่มครั้งแรก

มันอาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจพี่เล

จนจนกลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นหุ้ย

ใช่เรามีไลน์กันอยู่ แล้วค่ะเออเออ

ถ้าสมมติว่าคำพูดไหนที่มัน ทำให้พี่รู้สึกว่า อ่า
เฮ้ยแจ็คกี้ตอบอันนี้ไปแล้วพี่ไม่ค่อยสบายใจว่ะ

แจ็คกี้ช่วงนี้ถ้าเบาหน่อยแบบจะดีมากเลยนะหรือ

คืออันเนี้ยแจ็คกี้พูดกับเขา ว่า บอกแจ็คกี้นะ เออ เออเออ

เขาก็ไม่เคยห้ามเลยเขาว่า ไปเต็มที่ เลยน้องโอ้เขาน่ารักนะ

แต่ว่าแจ๊กกี้แค่คิดว่า แจ๊กกี้ก็โชคดี
ตรงที่ว่าพี่เก รทเขาก็เอ็นดูแจ็คกี้มากๆอะ ค่ะ

แต่ ว่าแจ็ คกี้อันนี้ในมุมที่แจ็คกี้ตีความเอาเองนะอืม อืมอืม
เขาน่าจะเห็นว่านี่มันคือโอกาสของของแจ็คกี้อะ อ๋อ

เขาก็จะพูดทุกครั้งว่าใช่เขาจะบอกว่า

ถ้าสมมติว่าน้องรู้สึกว่า มัน
มันต่อยอดได้มันมันทำได้

ตอนนี้เกรทวรินทร์เขามีข่าวว่าจีบน้องก้าวนะ

เขาโจ๋งครึ่มในการบอกว่ารักกันไปรัก

แจ็คกี้ก็แอบรู้สึกว่ามีสิทธิ์จะเป็นไปได้

กี้ไม่ได้รู้ข่าวลึกอะไรจากเขาเลยนะ

แต่ เราอะในฐานะที่แบบ อ่า

คนที่เรา เราติดตามเขาอะ
เรารู้ว่าเขาน่าจะชอบประมาณไหน

แล้วถ้าเขามีแฟนคุณจะจะเลิกรักเขาไหม?

พูดเรื่องรักและตาคุณดูเป็นประกายนะ

เราเห็นแฟนไปเดทกับผู้หญิง

คุณใจเด็ดเหมือนกันนะ มัน

มันจะต้องเริ่มคิดในเรื่องของครอบครัว

พอเรามานั่งคิดว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกับเขาไปทั้งชีวิต
มันจะทำให้เราเริ่มมองเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น

ว่า ข้อเนี้ยเราอยู่กับเขาได้ทั้งชีวิตจริงๆไหม

เพราะเจอกันนิดๆหน่อยๆแบบ ไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ย อ่า ครับ
ซึ่งหลายๆอย่าง เราก็มานั่งถามกันในวันที่มันเจ็ดปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดจะถามกันหรอกว่า
คิดในเรื่องของการมีบุตรอย่างไรบ้าง
คิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ตรงกันหรือเปล่า
หรือพอจะปรับจูนกันได้มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งหลายๆเรื่องมัน กลายเป็นว่าไม่ตรงกันอืม
ซึ่งไม่ตรงกันในตอนในตอนนั้นที่เราคิดคือ

เราปรับไปเป็นอย่างที่เขาต้องการให้เป็น

แล้ววันที่แจ๊กกี้เลิกกับเขาอะ
แจ็คกี้ต้องปรับตัวเยอะมากเลยพี่เล
เราเคยเป็นคนที่เขาคอยประคอง ตลอด อืมอืมอ่า

กลายเป็นทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะทีนี้

แล้วชีวิตมันสู้เรากลับอย่างรุนแรงมาก

รถเนี่ยนะไม่เคยจะมีปัญหาหรอก
มันจะต้องมาเสียตอนสี่ทุ่ม
ยางไม่เคยแตกเลยตลอดเจ็ดปีที่คบกันมา

ยางจะมาแตกอยู่แถวเลียบทางด่วนตอนตีสาม

แล้วมีคนมาจีบคุณแปลกๆด้วยใช่ไหม
เล่าให้ฟังว่าเป็นแฟนเป็นสามีของเพื่อน
ให้เราอะ ปิดแล้วปิดอีกอะ อืมคิดไหมคะว่าจะแต่งงานวันนี้พรุ่งนี้ปีสองปีกับเกรทวรินทร์หรือว่ากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม เอออยากมีครอบครัวค่ะ อยากมี ครอบครัว จริงเหรอ เป็นผู้หญิงที่มีความฝันว่าอยากจะมีครอบครัวอยากจะแต่งชุดแต่งงานอยากจะมีงานแต่งงานเหรอ?
ก็เลยคิดว่าถามว่าอยากมีไหมอยากมี

ถ้าหนูจะเลือกมีถ้าหนูมั่นใจว่า

ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูต้องเลือกเขาเพราะหนูแค่อยากมีครอบครัว

จริง